เรื่องที่แฟนช้างศึกต้องรู้เกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้

นัดแรกวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เราจะพบกับทีมชาติมาเลเซีย
หากผลการแข่งขันเป็นใจ ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะมาเลเซียได้
เราจะเข้าไปพบกับผู้ชนะระหว่างตรินิแดดหรือทาจิกิสถาน
ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
แต่หากพลิกล็อกทีมชาติไทยของเราพ่ายให้กับมาเลเซีย
เราจะลงเตะชิงอันดับสามในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเดียวกัน

บัตรจะมี สอง ราคาเท่านั้น แบ่งออกเป็น
ฝั่งไม่มีหลังคา หนึ่งร้อย บาท
และฝั่งมีหลังคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท

และหนึ่งใบสามารถรับชมได้ทั้งสองเกมในวันเดียวกัน

ในวันแข่งจะมีการจัดจำหน่ายวันละ สองพัน ใบที่ด้านหน้าสนามตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไป
โดยก่อนหน้านี้เคยเปิดขายไปแล้วทั้งหมด สาม ช่องทาง
แต่ตอนนี้บัตรก็เต็มเรียบร้อยหมดแล้ว
กองเชียร์ทางบ้านสามารถรับชมได้ทางไหน
ที่สำคัญไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดทีมชาติไทยทั้ง สอง เกม
และถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตามไทยรัฐออนไลน์เอาไว้นะครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปแซนด์วิชจะมาเล่าให้ฟังอีก